พูดถึงเรื่องของในสถานบันเทิงเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีกลุ่มคนติดเชื้อ
ไปใช้บริการแล้วแน่นอนไปกระทบกับนักแสดง
หรือว่ากลุ่มที่อยู่ในบุคคลวงการบันเทิงด้วยนักร้อง
สองคนที่ได้รับผลกระทบตอนนี้แหละคือคือคุณวีวีโอเลตแล้วก็คุณโอ๊ตปราโมท ครับ
มีความเคลื่อนไหวจากสองท่านมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าล่าสุดได้รับผลกระทบไปแล้ว
นี่อย่างคอนเสิร์ตจากคุณวีวีโอเล็ตนะคะ คือคอนเสิร์ตที่เขาไปเล่นเนี่ย
แล้วมีผู้ติดเชื้อเข้าไปร่วมงานด้วยล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยประกาศแล้วนะคะ
ยกเลิกงานทั้งหมดหลังจากนี้ที่ได้รับไว้แล้วจะเข้าสู่กระบวนการกักตัวสิบสี่วัน
แล้วมันต่อเนื่องไปสงการเลยนะ เขาก็ต้องยกเลิกงานช่วงนั้นไปด้วย
ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบงานเยอะเหมือนกันนะคะ งานเพิ่งจะเริ่มกลับมา
ใช่เพิ่งจะเริ่มกลับมายกเลิกงานไปแล้วต้องกักตัวสิบสี่วัน
เพราะว่าทราบข่าวว่ามีผู้ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยไปดูคอนเสิร์ตของเธอนะคะ

ซึ่งก็ส่งผลให้เธอต้องยกเลิกงานคอนเสิร์ตในวันที่ ห้า เมษายนนี้ออกไปด้วย
ล่าสุดช่วงสายที่ผ่านมานักร้องสาวก็โพสต์นะคะ
ผลการตรวจรอบแรกเนี่ยออกมาแล้วนี่นะคะ
ยืนยันว่าไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
รวมถึงทีมงานทุกๆคนนะคะก็ไม่มีใครพบเชื้อเช่นเดียวกัน
แต่ว่าทั้งนี้ทุกคนก็ยังคงต้องกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน
และจะตรวจซ้ำอีกครั้งในวันที่ สิบ เมษายน
ตามที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก นะคะ อืม
อีกคนนึงค่ะอย่างที่บอกไปคุณโอ๊ตปราโมทนะคะ
อ่านี่ โพสต์เหมือนกันใน Instagram ส่วนตัว นี่
เจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปร้องเพลงที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อ
มีนาคม แล้วเขาเพิ่งจะรู้ค่ะวันที่สามเมษายนว่าอ้าว ครับ
วันนั้นเนี่ยมีคนติดเชื้อไปใช้บริการด้วยในวันที่เขาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะ
โดยโอ๊ตนะคะคุณโอ๊ตเนี่ยบอกว่าไม่ได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
เพราะว่าเวทีที่ร้องเพลงเนี่ยอยู่ห่างจากคนดูมากทีเดียวนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไปตรวจหาเชื้อแล้วล่ะนะคะผลออกมาเป็นลบ
เขาบอกว่าเป็นการกักตัวแบบคนโสดอยู่คนเดียวเหงาให้ครบสิบสี่วัน
เป็นสงกรานอีกหนึ่งปีที่อยู่ที่บ้านเนอะ
ปกติดีนะคะอาการตอนนี้ก็กักตัวสิบสี่วันต้องเก็บตัวไว้ก่อน
แล้วก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวกับสงกรานพอดิบพอดีอะค่ะ
อย่างที่บอกไปสงกรานเนี่ยงานกำลังมา
เขาก็ต้องยกเลิกงานไปกว่าสิบงานเลยทีเดียวแหละ เออ แล้วเจ้าตัวก็ฝากขอโทษ โอ้ โห
เจ้าของเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนอย่ากาดตกรักษาสุขภาพให้ดีด้วย
นี่แหละฮะนะคุณผู้ชมครับเรื่องโควิดมันยังไม่ได้หายไปนะครับ
อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับใช่
งกรานนี้อย่าเพิ่งไปในจุดที่หนาแน่นอย่าเพิ่งจัดงานให้คนไปรวมตัวกันนะครับ